ผู้ชมครับมีเหตุการณ์สุนัขกัดเด็กเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
แต่คราวนี้มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ต

ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกับว่าเอาตกลงคุณต้องการ แจ้งเรื่องราวเรียกร้องขอความเป็นธรรม ความคืบหน้าทางคดี
บอกอุทาหรณ์ให้ระมัดระวัง หรือต้องการเงินบริจาค หรือต้องการอะไร
ค่ะก็ถามถึงความเหมาะสมแหละว่าการโพสต์เลขที่บัญชีเนี่ยคืออะไรกันแน่ ใช่
คือในมุมหนึ่งเรื่องของการขอรับบริจาคผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์
พวกนี้เนี่ยอันนี้เราต้องยอมรับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความสบายใจของคนบริจาค
ถ้าไม่ได้ไปหลอกลวงเขาอันนี้ก็มุมหนึ่งนะ
แต่อีกมุมนึงเนี่ยคนเขาก็ตั้งข้อสังเกต
น้องอ๋อมแอ๋มถูกสุนัขกัดเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ที่แก้มแล้วก็ที่ปากด้วย
ต้องเย็บห้าสิบกว่าเข็มนะฮะเขาก็แชร์เรื่องราวออกไปนะครับ
แล้วก็มีคนที่เข้าไปเห็นข้อความนะฮะซึ่งที่พ่อของเด็กหญิงโพสต์เอาไว้บอกว่าลูกสาวผมถูกหมากัด
หมามีเจ้าของซึ่งเป็นยายไม่มีค่าใช้จ่ายค่าเสียหายค่าเสียหายใด
ผมก็คนทำงานมีเงินไม่มากน้องยังต้องหาหมอทุกวันแผลค่อนข้างใหญ่
พี่คนไหนอยากช่วยรักษาน้องติดต่อผมได้นะครับ และระบุเลขบัญชีลงไปด้วย
คนก็เลยบอกว่าโอ้โหอันนี้มันด้วยความเคารพนะฮะ
ขายตรงไปหรือเปล่า อะไรประมาณอย่างเนี้ยเนี่ยบอกเลขบัญชีอะไรหมดแบบนี้นะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงไป
หาความจริงเรื่องนี้หน่อยว่าตกลงเออมันยังไงกันแน่นะครับ
วันนี้น้องก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาไปล้างแผลทำความสะอาดที่โรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้แพทย์เขาก็ดูแลเย็บบาดแผลอะไรให้เรียบร้อยแล้ว
แม่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
พอเกิดเหตุปุ๊บลูกสาวถูกสุนัขกัด
ก็ได้โพสต์ลงในสังคมออนไลน์
แล้วที่พ่อของเด็กแนบบัญชีบริจาคอะไรไปด้วยเนี่ย
มีเงินบริจาคเข้ามาประมาณสามพันเจ็ดร้อยบาท
แต่พอถูกกระแสโจมตีก็เลยตัดสินใจลบโพสต์เลย
ลบไปเลย มีบริจาคมาแล้ว สามพันเจ็ดร้อย

ขอชี้แจงว่าความจริงแล้วเจตนาของพ่อกับแม่
แค่ต้องการความเห็นใจที่ลูกสาวถูกสุนัขกัด
แล้วคู่กรณีไม่มีเงินชดใช้
รับว่าตอนนั้นเธอก็ตกใจ
เพราะสุนัขตัวนี้ความจริงไม่เคยมีนิสัยดุร้ายให้เห็นมาก่อน
แล้วก็มีเพื่อนของสามีแนะนำว่าให้โพสต์สิ
ก็เลยโพสต์กันไปแบบไม่ทันได้คิด
ส่วนเรื่องที่พ่อของเด็กโพสต์บอกว่าจะไปทำร้ายสุนัข
เรื่องนี้สามีพิมพ์ไปเพราะความโมโห
ตอนที่เห็นแผลของลูกสาวยืนยันว่าเธอกับสามี
ไม่ได้อยากเรียกร้องอะไรจากยายเจ้าของสุนัข
เพราะความจริงแล้วยายเจ้าของสุนัขก็มีศักดิ์เป็นยายของเธอนั่นแหละ
คือเป็นยายทวดของน้องอ๋อมแอ๋ม
ตัวนี้ฮะ ไอ้สุนัขตัวที่ไปกัดเด็ก
เนี่ยนี่ตัวนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
ทีนี้แม่ของเด็กที่ถูกสุนัขกัดก็เลยอยากฝากชี้แจงไปถึงกลุ่มคนรักสุนัข
ที่เข้ามาแสดงความเห็นในเรื่องนี้ด้วย
เขาก็จะมาแสดงความเห็นในมุมนึง
ตัวเธอยืนยันว่า ไม่ได้ต้องการโพสต์เรื่องของลูกสาวเพื่อหวังเงินบริจาคนะ
แล้วก็ไม่มีใครอยากให้ลูกสาวเนี่ยถูกสุนัขกัดเพื่อมาแลกกับเรื่องแบบนี้ด้วย
เขาวิ่งไปบ้านนี้ปกติอยู่แล้ว
วิ่งไปวิ่งมาของเขาทุกวันอยู่แล้ว
แล้วหมาตัวนี้มันไปกัดมันไปกัดเด็กอีกคนนึงบ้านนู้นมันเคยกัดมาแล้วก่อนหน้าที่มากัดน้องอาทิตย์หน่อยหน่อย
มันเป็นอะไรไม่รู้ช่วงนี้เพราะอากาศมันร้อนนะคะ
เขากลัวจะเป็นพิสุนักบ้า
เลยเมื่อวานนี้ตอนเย็นเลยน้องเดินเดินผ่านมันก็เลยขย่มเอามันอยู่ใกล้แค่นิดเดียว
แล้วก็ช่วงหลังใบหูแล้วก็ข้างในตรงนี้
พอเห็นหน้าน้องแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก
คือโพสต์แฟนก็โมโหค่ะแต่ไม่ได้ทำอะไรหมาหรอก

แบบเราไม่ได้ที่จะขอตังค์ใครอะพี่
เพราะว่าลูกคนเดียวเลี้ยงได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ที่อยากจะได้ตังค์เลย
คือพอเขามาเม้นต์อย่างนี้หนูเลยตัดปัญหาคือ

แล้วหนูก็บอกว่าใครอยากได้คืนก็ส่งเลขบัญชีมา
เขาก็ไม่มีใครโอนมาหนูก็เลยโอนทางนู้นเลยจบ

เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนเรื่องนี้นะฮะ
ก็เคลียร์ไปหนึ่งเรื่องเรื่องการโพสต์แล้วแนบบัญชี
เพื่อขอรับบริจาคยืนยันว่าก็โพสต์ไปแบบปัจจุบันทันด่วน
ไม่ทันได้คิดลูกสาวเนี่ยเจ็บจริง

แล้วก็ปิดเรียบร้อยได้มาสามพันเจ็ดก็โอนไปอีกต่อแล้วไม่ได้เก็บไว้
ใครอยากได้คืนก็บอกมาก็แล้วกัน นะฮะ
เราก็ไปคุยกับคุณยายเจ้าของสุนัขนะครับ
คุณยายอายุหกสิบสองปีนะฮะ
คือตอนที่คุณระวีการแก้ววิจิตไปเจอที่แรกก็บอกก็กลัวอยู่นะ
คือท่าทางมันไม่ค่อยน่าไว้ใจ สายตรงสายตาของมัน
แต่พอเจอคุณยายเข้าไปมันก็ดูท่าทางเป็นมิตรขึ้น
ให้จับไม่ได้มีท่าทีดุร้ายอะไรนะ
เดี๋ยวไทเกอร์มาหน่อยนี่ไทเกอร์จะมาหรือยัง
เดี๋ยวกำลังเดินไปดูอยู่นะฮะไทเกอร์นะครับ นี่ตัวนี้เนี่ยฮะต้องให้ยายมา
ใช่ต้องให้คนที่เขาคุ้นอะ ใช่ระวีการไปคนเดียวนี้เรียบร้อย
ไม่ได้นะจริงนะต้องระวังนะคือเราไม่คุ้นเคยอะ
เป็นธรรมดาธรรมชาติของสุนัขมันก็เจอคนแปลกหน้าใช่ไหม
มันก็จะพักดีกับเจ้าของมันคนที่เลี้ยงดูมันอยู่แล้วมันจำได้ว่าเนี่ย
อันนี้คือนายของมันอย่างเงี้ยนะฮะ ยายบอกว่าเก็บไทเกอร์มาเลี้ยง
ตั้งแต่มันยังตัวเล็กนะฮะตอนนี้ห้าปีแล้วนะครับ
ก็เลี้ยงแบบปล่อยตามปกติเมื่อสองสัปดาห์ก่อนไทเกอร์ ไปกัด
หลานชายอายุห้าขวบอีกคนนึงเหมือนกัน ตอนนั้นหลานชายเอาไม้ไปตีไทเกอร์
ก็เลยถูกมันกัดแต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก
เมื่อวานนี้ยายกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ใต้ถุนบ้าน
น้องอ๋อมแอ๋มเนี่ยเดินถือของเล่นมาแล้วก็มาถามหาหลานชายที่ถูกกัดวันนั้น
ที่อายุห้าขวบถามว่าพี่ปังปอนอยู่ไหน
ยายบอกว่าพี่ปังปอนไม่อยู่ไปล้างแผลที่ถูกหมากัด
น้องอ๋อมแอ๋มก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนก็แล้วกัน
แล้วก็เดินกลับบ้านนะฮะจังหวะนั้นนั่นแหละ
ยายได้ยินเสียงไทเกอร์เหมือนกับขู่คำรามอะไรสักอย่างหนึ่ง
หันไปดูอีกทีก็เห็นว่าอ๋อมแอ๋มล้มคว่ำหน้าอยู่แล้ว
คว่ำหน้าไปแล้วนะฮะ พอวิ่งไปดูก็เห็นหลานเลือดออก
ก็เลยรีบเรียกแม่ของเด็กให้มาช่วย ยอมรับว่าส่วนตัวยายเอง
ก็ไม่มีปัญญาช่วยเหลืออะไร แล้วก็ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
พ่อของเด็กไปโพสต์ก็ไม่ได้ถือโทษเพราะต่างฝ่าย
ปกติก็ต่างคนต่างอยู่อยู่แล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน
แวะหาหมาหมามันก็เลยขย่ำเอาแล้วเป็นรูปเลยเราก็ไม่เห็นนะเนอะเขาก็ก้มหน้าก้มตาเย็บงานอยู่ ก็ได้ยินเสียงมันแง่งแง่งแง่งอ้าวไอ้นี่เขาก็ไม่ได้ร้องแล้วก็ก้มหน้าลงเอาขึ้นมาก็ ปากแบ่งตายจะเป็นลมก็ ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาเนี่ยเขาก็คงเคืองเขาก็รักลูกเขาอะเนาะ
แต่เขาก็ไม่ได้มาคุยหรอกว่าเขาแต่หลานเขาก็ไปโพสต์ด่าอยู่
เราก็ไม่ได้กินเราก็ไม่ได้สอนหมาให้ไปกัดหลานเราก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น
เขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร เราก็บอกกับอะไรน้องเขาอีกคนนึงอะ

เราไม่มีปัญญาที่จะไปช่วยเหลืออะไรเขาหรอกเพราะเรา

เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะกินหากินวันหนึ่ง
เราก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรก็เย็บไปหรอกแขกน้อย
คือในมุมของยายเนี่ยที่ยายพูดมันก็ไม่ผิดหรอก
แต่มันก็ไม่ถูกใช่ไหมอ่า
ยายบอกว่าก็ไม่ได้สอนหมาให้ไปกัดใคร
แต่แหมก็เลี้ยงหมาก็ต้องดูแลไม่ให้ไปกัดคนอื่นไง

ยายบอกยายอาจก็เลี้ยงแบบปล่อยอะก็ปล่อยมัน
แต่หมากับชาวบ้านหรือว่ากับเด็กเนี่ยไม่ได้เลยใช่ไหม
ยิ่งเด็กที่อาจจะแบบเออตัวเล็กกว่าเจ้าสุนัขอย่างนี้
นี่กัดกันแล้วก็เป็นหลานในหมู่ญาติญาตินะ
นี่ไปกัดลูกชาวบ้านคนอื่นเข้าทำยังไง
ใช่ไหมฮะเพราะว่าคนที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยจะบอกว่าเก็บมาเลี้ยง
หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีกฎมีระเบียบ
ที่ต้องดูแลสุนัขของตัวเองนะฮะ
ตอนนี้อาการน้องออมแอ๋มปลอดภัยแล้วนะครับ

ตามหน้าตามปากตามแก้มเนี่ยนะครับ
ไม่มีภาวะติดเชื้อนะฮะแม่ก็ขอบคุณคุณหมอที่

แต่มันก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังก็คือ
ถ้าแผลหายดีแล้วก็เรื่องของการทำศัลยกรรม
เป็นแผลเป็นหรือเปล่าเพราะโอ้ตรงหน้าเนอะ
โอ้โหแล้วเด็กผู้หญิงด้วยใช่ไง
ทั้งแก้มทั้งปากทั้งใบหน้าเนี่ยห้าสิบกว่าเข็มนะครับ
ค่าตกลงค่าเสียหายอะไรพวกนี้เนี่ย
บอกว่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงเพราะว่ายายเขาก็ไม่มี
เอาเป็นว่าเบื้องต้นตกลงกันว่า
ไอ้เจ้าไทเกอร์เนี่ยคงอยู่แถวนี้ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้มีคนมารับไปเลี้ยงต่อแล้ว เจ้าไทเกอร์นะ
ส่วนยายเองก็ค่ารักษงรักษาพยาบาลบอกว่าก็ไม่มีหรอก
แม่ก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปตามยฐากรรม
แต่ก็จริงถ้าคุณยายดูแลเจ้าไทเกอร์ไม่ไหว
แล้วเดี๋ยวมันไม่รู้จะไปกัดใครอีกเนี่ย
ต้องให้คนที่เขาไหวแล้วก็ดูแลได้จริงไปดูครับ